สวัสดีครับนี่คือไทยรัฐเจาะประเด็นกับผมภาคภูมิพันธ์สถิตย์ครับ
วันนี้จันทร์ที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ครับ
เริ่มต้นวันนี้กันด้วยเรื่องของอุบัติเหตุบนท้องถนน
ที่นำมาเตือนใจและเตือนภัยกันนะครับ
นนทบุรีมีอุบัติเหตุรถกระบะ
พุ่งข้ามเกาะกลางถนนไปชนประสานงากับรถตู้นะครับ
เหตุการณ์นี้ทำให้มีผู้เสียชีวิตหนึ่งศพ
ขณะที่จังหวัดชนบุรีคนขี่รถจักรยานยนต์ถูกรถกระบะเฉียวชน

ข้ามเลนมุดเข้าใต้ท้องรถพ่วงสิบแปดล้อจนไฟลุกไหม้

ไปติดตามพร้อมกับอีกหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ คลิปจากกล้องหน้ารถที่ตามหลังรถบรรทุกพ่วง สิบแปด ล้อ สามารถบันทึกภาพได้ขณะเกิดอุบัติเหตุบนสะพานต่างระดับมอเตอร์เวย์บ้านเก่า หมู่ที่สอง ตำบลบ้านเก่า อำเภอพานทอง จังหวัดชลบุรี เมื่อรถจักรยานยนต์ที่มีนายทองแดงดาวไทยสงฆ์อายุ หกสิบ
ปี พนักงานรักษาความปลอดภัยขี่สวนเลนมาแล้วถูกเฉี่ยวชนจนกระเด็นไปอยู่ใต้ท้องรถจนเกิดไฟลุกไหม้
ก่อนที่นายทองแดงจะถูกไฟคลอกจนเสียชีวิต
ด้านนายพงวณิชชัยตำมาอายุ ยี่สิบสอง ปีคนขับรถพ่วง
บอกว่าคาดว่ารถจักรยานยนต์ที่ขี่สวนเล่นมา

ทำให้แรงเสียดสีไปโดนถังน้ำมัน

ด้วยความตกใจจึงได้กระโดดหนีเอาชีวิตรอด

มาทำการสอบสวนต่อไป
ส่วนที่จังหวัดตากเจ้าหน้าที่กู้ภัย

นำตัวนายดาเบพนาพงไพรอายุ สามสิบห้า ปี
และนายกบบรรลือจันทราอายุสามสิบเจ็ดปี

หลังขับชนประสานงากันบริเวณถนนสายแม่สอดตาก

บ้านผาประกาตำบลพะวอ
อำเภอแม่สอดอาการสาหัสทั้งคู่

นายดาเบกำลังขับรถมุ่งหน้าไปจังหวัดตาก
ถึงที่เกิดเหตุเป็นทางโค้ง
รถเกิดชนประสานงากับรถของนายกบเสียงดังสนั่น
ทำให้ทั้งคู่ถูกอัดก๊อปปี้ติดคาซากรถ
อุบัติเหตุดังกล่าวส่งผลให้รถทั้งขาขึ้นขาล่อง
ติดกันยาวนับกิโลเมตร
ปิดท้ายที่ตำรวจภูทรบางบัวทองจังหวัดนนทบุรี

พุ่งข้ามเกาะกลางถนนชนประสานงากับรถตู้

ใกล้กับตลาดนัดหมู่บ้านบัวทองเคหะ
ทำให้มีผู้เสียชีวิตหนึ่งศพ
คือนายสาธิตเลิกงามอายุห้าสิบปีคนขับรถตู้
ใกล้กันพบรถกระบะส่งของ
สภาพรถด้านหน้าพังเสียหาย
จากการสอบสวนนายดาวุฒิตีมะคนขับรถกระบะ
อ้างว่าระหว่างขับรถมาถึงจุดเกิดเหตุ
ได้มีรถขับตัดหน้าจึงเหยียบเบรกกระทันหัน
ประกอบกับมีฝนตกถนนเปียกลื่น
ทำให้รถเสียหลักพุ่งข้ามเกาะกลางถนน

ซึ่งตำรวจได้คุมตัวนายดาวุฒิ
พร้อมจะสอบสวนสาเหตุที่แท้จริง
ก่อนแจ้งข้อหาในภายหลัง